คุณผู้ชมครับเรามาดูคลิปที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็คนก็ถามว่าโอ้โหศรีกาคนนี้ขึ้นไปบุกวัดทำไม
พาดหัวไว้แบบนี้ครับว่าพระภาวะศรีกาบุก

ใช่แล้วก็เกิดขึ้นตอนสามทุ่ม
ยามวิการเลยล่ะครับคุณผู้ชมฮะไปดูคลิปนี้กัน
นี่ลูกศรสีแดงเดี๋ยวจะเผยให้เห็นว่ามีศรีกาคนหนึ่ง
เข้ามาในเขตของวัดนี่เดินดุยเข้ามายามดึก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาสามทุ่ม
ของเมื่อวันอังคารที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีเทาสวมรองเท้าผ้าใบ
เดินเข้ามาภายในวัดเท่านั้นไม่พอนะคุณ

แต่ทีนี้บุกขึ้นไปถึงกุฏิพระนะครับ
แล้วก็ไปเคาะประตูห้องตามชั้นต่างนะครับ
เดินไปชั้นบนกุฏิชั้นสามเคาะประตูเรียก

เดินลงมาชั้นสองเคาะประตูเรียกแทบทุกห้อง
ก็ไม่มีใครกล้าเปิดออกมาเหมือนกันนะครับ
เพราะแต่ละชั้นนอกจากมีพระอยู่แล้วก็มีเด็กวัดอยู่ด้วย

เป็นคลิปแล้วก็โพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
ชาวโซเชียลมาแสดงความคิดเห็นถึงความไม่เหมาะสมจำนวนมากนะครับ

จากศรีกาไม่ทราบชื่อเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
จากนั้นเมื่อวานนี้ครับแปดสิงหาคม
พระครูประหลัดกวีวัฒน์เดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่สนสามเศษ
เพราะไม่อยากตกเป็นจำเลยของสังคม
หากมีการเผยแพร่คลิปนี้ออกไปและอาจจะมีคนเข้าใจผิด
คิดว่าพระรูปไหนนัดศรีกามาหาที่กุฏิมาหาที่ห้องหรือเปล่า
เพราะคนก็ตีความไปแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วเวลามันเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลมีเดีย
คนก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะไงคะ ใช่ครับ

ซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาสวัดด้วยนะครับ

เล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
จริงแล้วนะครับเคยมาที่วัดอยู่แล้ว

ลักษณะแต่งตัวดีพูดจาเพราะ
ไม่มีท่าทีวิกลจริตหรือว่ามึนเมา
แล้วก็มักจะมาขอเงินกลับบ้านที่ต่างจังหวัด

แต่ว่าทั้งพระทั้งเด็กวัด
ใครจะให้ล่ะไม่มีใครให้ไปนะครับ

ก็เดินออกจากวัดโดยที่ไม่ได้พูดอะไรนะครับ
เขาบอกว่ามีมาขอแล้วเคยได้เงินด้วยใช่ไหม
อืมใช่คือวัดอื่นจริงเขาบอกว่าเคยโดนเหมือนกันแบบนี้
ครับศรีกาบุกเข้ามาแบบนี้นะครับ
คือบุกเข้ามาในตอนกลางวันเนี่ย

ถ้ามาขอความช่วยเหลือจากพระสงฆ์องค์ขเจ้าก็ไม่เท่าไหร่
แต่มากลางคืนแบบนี้มันก็เป็นที่ผิดปกตินะครับ
ร้อยตำรวจเอกวรพฤษตานแก้วรองสารวัตรสอบสวนสนสามเศษ
ก็เปิดเผยนะครับว่าพระครูประหลัดกวีวัฒน์
ต้องการไม่ให้มีใครนำคลิปไปเสนอให้เกิดความเข้าใจผิด
ว่ามีศรีกามหาพระพิสุสงฆ์ในยางวิการ
เดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น
ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดี

ขอให้ญาติโยมและทุกท่านเข้าใจนะครับว่า
ที่วัดไม่ได้มีการนัดหมายศรีกาให้มาหาที่กุฏิแต่อย่างใด

เขาพยายามที่จะเดินมาเคาะประตูห้องของกุฏิต่าง

และอ้างว่าจะนำเงินนั้นเป็นค่าเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ไปงานศพของพี่ชายที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ
ก็ได้มีการฟังคำชี้แจง
แล้วเราก็มาชี้แจงบอกต่อคุณผู้ชมกันนะครับ